ส่วนไฮไลท์ของงานเมื่อคืนนี้ค่ะก็คืองานโชว์ตัวของแม่อ้ำพัชรภา
เบอร์หนึ่งในใจของใครหลายคน
หายป่วยจากโรงพยาบาลปุ๊บมาทำงานปั๊บทันทีนะคะ
ที่สำคัญคุณดูสิยังสวยยังสง่าหุ่นเด้งเหมือนเดิมนะคะ

ใช่พี่อ้ำให้สัมภาษณ์ถึงอาการป่วยเอาไว้ด้วยนะ

คือวันนั้นอ้ำไปทานโรตีสายไหมแป้งอะค่ะ

เราก็ได้กินแล้วว่าแป้งมันเหม็นบูดอะเนาะ
แต่ด้วยความที่อยากกินเหลือเกินซื้อเก็บมาอยากกินเหลือเกิน

ถามถึงไฮโซโพกยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วนะคะ

เออนะคะพี่ค่ะช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะ